ต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะหลายคนช่วงไม่กี่วันมานี้คือฮากันเหมือนกันนะ
นดกับคาริสาตกลงแล้วคู่นี้เป็นคู่จิ้นหรือคู่จริง
รักต่างเพศต่างเพศหรือว่าเพศเดียวกันอะไรก็ได้ตอน นี้รักกัน ได้หมด ดิฉันงง
คือดิฉันงงมากกับคู่นี้คือยังไงตอนแรกคือยังไง
คือมันมีการโพสต์อย่างที่คุณได้เจอกันไปก่อนหน้านี้แหละ
อินสตราแกรมทำนองคำคมประมาณว่าคนเราไม่เป็นเกย์เป็นเลสเบียนหรือชอบเพศเดียวกัน
คือเขาเนี่ยแค่ตกหลุมรักกันอันนี้หลายคนอ่านกันไปแล้ว
ส่วนคาริสาเองก็มีใจความว่ามันไม่มีรูปแบบถ้าฉันชอบคุณก็คือชอบคุณ
ซึ่งน็อตเองก็มากดไลค์แล้วก็ส่งอีโมติคอนรูปหัวใจ
หลายคนก็จินตนาการปนความมโนกันเข้าไป
ขอโทษนะถ้าแบบภาษาชาวบ้านเขาเหมือนมันเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้หลายคนเขาถามมาแบบนั้น
ค่ะอันนี้ก็มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในหลายรูปแบบเหมือนกัน
คู่บอกว่าเออเชียร์ให้คู่นี้รักกันจริง
อย่างที่คุณบอกเลยเหมือนในที่ชาวโซเชียลเขาแชร์กัน

แต่ก่อนที่แฟนคลับจะจิ้นกันไปไกลกว่านี้ค่ะ
นดเองไม่อยู่เฉยนะจ๊ะออกมาแตะเบรกดีกว่า
ใจเย็นนะคะทุกคนเราเป็นแค่พี่น้องกัน
แต่เราทั้งสองต่างมีความเห็นตรงกันว่าความรัก
ไม่ควรมีขอบเขตไม่ควรแบ่งแยกไม่ควรจำกัด

ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักแล้วก็ได้รับความรักเหมือนกัน

อันนี้ออกรถออกตัวมาแล้วแต่ว่า
คาริสาเองก็ยังมีการเรียกเมียครับเมียครับอยู่เหมือนกัน
แล้วเมื่อวานนี้มีในไลฟ์ในอินสตราแกรมของคาริสา

หลายคนก็เอาวิภาควิจารณ์ว่าอ้าวแล้วไหนโน๊ตอะ
ตกลงเป็นอะไรกันแล้วนี่มาอยู่กับผู้ชายได้ยังไง

คาริสาก็ออกมาบอกว่าเอ้ยไปถ่ายละครกัน
คืองงไปหมดอะคืออะไรอยู่ว่างไม่ได้เหรอ
ตอนนี้อยากรู้ว่าตกลงสร้างกระแสไหม
แล้วตกลงว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจริงหรือเปล่า
ดิฉันอยากรอฟังสัมภาษณ์จากปากเขา
ไม่ได้อยากอ่านตามไอจีแต่ก็เดี๋ยวรอดีกว่า
แน่นะคุณเขาอาจจะมีความรู้สึกดีต่อกันไง

อย่างที่คุณเชอรี่บอกอีกทีหนึ่ง นะคะ ใช่ค่ะ